เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะ

คนแรกก็เลยช็อกแล้วก็ช้ำไปด้วย
คนที่ช็อกแล้วก็ช้ำเนี่ยก็คือคนนี้เลย

คุณผู้ชมเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวแดนใต้วัยสี่สิบแปดปีค่ะ

ผลงานล่าสุดค่ะคือเพลงใจให้หมา
ถูกสามีรุ่นลูกอายุยี่สิบสองปี
คบซ้อนสาวชุมพรอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
ถึงขั้นจะมีงานมั่นหมายกันเลยนะ
แต่พอถึงเวลามั่นหมายเทงานมั่นเฉยเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยพิเศษหน่อยนะ
เรามีการลำดับเวลาไทม์ไลน์มาให้ได้ดูกันนะคะ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวเราไล่เลียงกันไปทีละประเด็นเลยแล้วกันนะคะ

คุณเจี๊ยบโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวตามหาสามี

ขับรถฟอร์จูเนอร์สีขาวออกไปติดต่อไม่ได้เลย
เป็นห่วงมากกำลังจะไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจค่ะ
ต่อมาสิบสองธันวาคมค่ะ
กลับกลายเป็นวันจัดงานมั่นระหว่างสามีของเธอกับผู้หญิงคนนึง
เป็นสาวอายุยี่สิบสามปีนะคะชาวชุมพรค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลางานเนี่ย
ฝ่ายชายหายเงียบไร้ร่องรอยเทงานมั่นไปซะเฉยเลย
ทำให้น้องผู้หญิงเสื่อมเสียแล้วก็อับอายมากเลยค่ะ
จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ
หญิงสาวรายนี้กับคุณพ่อต้องไปพบพนักงานสอบสวนนะคะ
ที่จังหวัดชุมพรส่วนฝ่ายชายค่ะยังหายเงียบเลย
มีคุณพ่อมาเจรจาแทน
ถ้าไม่จ่ายตามกำหนดเนี่ยจะยึดนะคะเรือหางยาวที่ใช้ประกอบอาชีพ
คือฝ่ายชายเนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์ในการหาปรงหาปลานะคะ
ต้องบอกงี้ก่อนค่ะว่าฝ่ายชายกับพี่เจี๊ยบเนี่ยเขาแต่งงานกันไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว
แล้วทีนี้ช่วงที่สามีพี่เจี๊ยบหายไปเนี่ยพี่เจี๊ยบเองเขาก็กังวลใจ
เขาไม่ได้มาคิดหรอกค่ะว่าสามีตัวเองจะมีคนอื่น
กังวลว่าเออสามีไปแบบละมงลำบากหรือว่าไปเกิดอุบัติเหตุอะไรที่ไหนหรือเปล่า
ก็เลยพยายามประกาศตามหาหน้าเฟซบุ๊ก
แต่พอประกาศไปแล้วปุ๊บเอ๊ะมีคนมาแชร์ค่ะว่า
เนี่ยคนนี้มันหน้าตาคล้ายกับสามีพี่เจี๊ยบ
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเขาไปจัดงานมั่นอยู่ที่ชุมพร
เจอแบบนี้ปุ๊บมันก็เหมือนจะเป็นว่าเอออะไรยังไงล่ะ

แต่ว่างานมั่นที่ชุมพรก็ไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าฝ่ายชายก็เทงานมั่นผู้หญิงอีกคนที่ชุมพรเหมือนกัน
เรื่องมันมาแดงตรงที่น้องผู้หญิงที่ชุมพรเนี่ย
เขาก็ไปแจ้งความว่าว่าที่เจ้าบ่าวเขาหายเหมือนกัน

คุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐเราไม่รอช้านะคะ
ล่าสุดบ่ายสามที่ผ่านมานี่เอง
บันเทิงไทยรัฐตามไปเปิดใจพี่เจี๊ยบเบนจพรค่ะ

บอกว่าแต่งงานกันมาก็ปีกว่าแล้ว

จนถึงตอนนี้ค่ะยังติดต่อสามีไม่ได้เลย
ความรู้สึกเนี่ยคือใจมันสลาย

เพราะว่าทำให้เธอเนี่ยเสื่อมเสียเช่นกันนะคะ

เขาศักดิ์ชื่อที่หน้าอกเป็นพี่เจี๊ยบ

กลับมาเมื่อปีที่แล้วเดือนตุลาคมวันที่
ที่ผ่านมาเขาเจ้าชู้ไหมพี่แบบ
คือถ้าตอนมีพี่พี่ไม่เคยเห็นเลย
ปีที่เราหายกันไปเนี่ยเขาก็มีผู้หญิงเยอะแยะมากมาย
ท้วงติงไปหมดแต่เราเหมือนกับว่าแรงรักอะค่ะ
เราเชื่อไงคะตอนนั้นเขาศักดิ์ชื่อเรามาตั้งแต่เด็ก
เขาก็ไม่เคยเอาออกไม่ใช่เพิ่งศักดิ์นะคะ
สักตั้งแต่สิบห้าสิบหก เซ็กเซิร์กเราไม่เคยไม่ขาดเลยค่ะ
นี่พี่ยังกลัวท้องเลยค่ะเพราะเขาบอกพี่ว่าเขาไปดูดวงมาเนี่ย
เขาจะได้สักสองเท้าที่ถามเนี่ยพี่เจี๊ยบก็ไม่อายค่ะ
คือเราไม่เคยขาดกันเลยพี่เลยจับไม่ได้เลยอะ
ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนใจสลายเลยไหมพี่?
มากค่ะ พังไปหมด พี่กินไม่ได้เลยค่ะพี่ไม่เคยกินข้าวเลย
พี่ก็มีศักดิ์ศรีอะค่ะทุกฝ่ายจะต้องออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น โอ้โหคุณฟังเสียงแล้วยังช้ำไม่หายแต่
ก็เรื่องรู้แหละว่าในใจก็ยังผูกพันยังรักกันอยู่นะคะ
เห็นว่าฝ่ายชายเนี่ยเข้ามาจีบพี่เจี๊ยบเองด้วยนะพี่เจี๊ยบเล่าให้ฟังนะคะ
ตั้งแต่อายุสิบหกปีถึงกับขั้นศักดิ์ชื่อพี่เจี๊ยบไว้บนหน้าอกเลยนะคุณนะ
แต่อันนี้เวลามันผ่านไปนะคะเรื่องก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะ
ก็ได้กำลังใจจากเพื่อนพี่น้องศิลปินทั้งตั๊กกะแตนชลดา
บอกให้เธอเข้มแข็งรักตัวเองให้มาก
น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็มาเหมือนกัน
บอกว่าสู้ค่ะพี่นะคะศิลปินร่วมค่ายกระแตสยาม
บอกว่าเธอเป็นกำลังใจให้เสมอกอดพี่เจี๊ยบนะ

ความหมายประมาณว่าไม่ตายหรอกเจี๊ยบอย่าคิดมาก
รักเสมอถึงแม้จะไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ได้รักเฉยด้วยนะรักมาก
ก็มีคนให้กำลังใจโดยเฉพาะศิลปินชาวใต้
แต่ถ้าเจอแบบนี้เป็นใครใครก็ช็อกอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าเห็นว่านะคุณนะอันนี้ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะ
แต่ที่เขาพูดกันมาในโซเชียลเขาบอกว่า
คุณพ่อฝ่ายชายเขารับรู้เรื่องราวนะ
ว่าลูกชายเขาเนี่ยมีอีกคนนึง
มีผู้หญิงอีกคนนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวงานนี้ก็ดูแล้วกันว่า
คุณพ่อฝ่ายชายเนี่ยแล้วก็ทางฝ่ายชายเองเนี่ย
จะรับผิดชอบยังไงกับสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

Inbox ไปหานะคะ ก็ฝ่ายข่าวเราเนี่ยแหละเก่ง
มากเลยแต่ฝ่ายชายเขาก็ตอบประมาณว่าเขายุ่ง
อยู่เนาะเขาติดธุระอยู่ยัง
ไม่สะดวกมาจัดการเรื่องบอกว่าติดงานอยู่บ้านญาติ
รีบกลับมาตอบเถอะค่ะผู้หญิงเขาอีลุงตุงนังกันไปหมดแล้ว
เคลียร์นะจ๊ะ ปวดหัวเนอะเรื่องแบบนี้เนาะ